ช่วงนี้เนี่ยดูข่าวสารในด้านอื่นกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ที่ชนบุรีมีสามีถูกภรรยาแทงจนเสียชีวิตนะครับ
ใช้มีดปาดคอด้วยนะฮะ
เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง

นะครับ นี่สภ.บางละมุงได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะฮะผู้ที่เสีย
ชีวิตเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของบ้านนะครับเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ
ถ้าไปดูจากประตูรั้วหน้าบ้านที่ตำรวจไปถึงเนี่ยจะมีหยดเลือดเนี่ยหยดเป็นทางไปเลยนะฮะ
ตามฝาผนังบ้านด้วยราวบันไดด้วยพอเข้าไปตรวจสอบด้านในนะครับ
จุดที่เจอศพตรงนี้นะครับนี่เป็นห้องน้ำนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายบูรินชื่อเล่นชื่อเก่งอายุยี่สิบสามปีนะครับ
อาชีพก็คือชิปปิ้งของท่าเรือนะครับสภาพเนี่ยคือเปลือยกายนะครับ
แล้วมีบาดแผลถูกของมีคมทั้งแทงแล้วก็ฟันเข้าไปตามร่างกาย
รวมแล้วก็นับสิบแผลได้ที่หน้าอกด้วยที่ใบหน้าด้วยที่ลำคอด้วยนะครับ
ในห้องน้ำก็มีรอยเลือดเนี่ยกระเด็นอยู่ทั่วห้องเลยนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็เก็บลายนิ้วมือแฝงนะครับ
มาเก็บ หลักฐานต่างไปนะครับ
นางสาวกิจสนาฟักสุขจิต บอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้นางสาวอรัญญาอายุยี่สิบสี่ปี
ชื่อเล่นชื่อโบเป็นภรรยาของในเก่งผู้ตาย
โทรศัพท์มาหาเขาแล้วเล่าให้ฟังบอกว่า
เก่งเนี่ยออกไปข้างนอกบ้านมีรถเก่งมารับไป
โดยคาดว่าจะเป็นผู้หญิงมารับไป
ซึ่งโบที่เป็นภรรยาของเก่งเนี่ย
คิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นกิ๊กกับสามี
ขณะที่เก่งเองก็ไลน์มาหา ตัวของนางสาวกิจสนาที่เป็นเพื่อนนะครับ
บอกว่าจะขอมาพักที่บ้านได้ไหม
ก็เลยคาดว่าเก่งกับโบคงจะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะครับ
เพราะว่าหลังจากนั้นก็พบว่าโบเนี่ยใช้มีดเนี่ย
แทงเก่งจนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
เธอบอกว่าเมื่อวานนี้สักประมาณทุ่มหนึ่ง
เธอมาถึงก็มาดูโทรศัพท์แล้วเห็นไลน์ที่เก่งเนี่ยไลน์มาหา
ที่ว่าเก่งบอกว่าขอไปพักอยู่ที่บ้านหน่อยได้ไหม
เธอปฏิเสธไปนะครับบอกไม่ได้หรอกคงไม่ได้หรอก
คือยังไงเนี่ยไปเคลียร์กับโบเนี่ยกับภรรยาให้รู้เรื่องก่อน
แต่ตอนนั้นเธอไม่ได้อ่านมาเห็นอีกทีก็ตอนค่ำนะครับ
จนกระทั่งมาได้รับโทรศัพท์จากน้าของโบที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ว่าเก่งเนี่ยถูกโบแทงเสียชีวิตเธอก็มาดูที่บ้านนะครับ
เพราะว่าโบเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกกับพ่อ บอกว่าได้ฆ่าสามีเนี่ยเสียชีวิตแล้ว

ฆ่าแฟนเขาไว้ในห้องน้ำ เขาโทรบอกกับพ่อเขาแท้ๆนะคะ ว่าเขาได้ฆ่าแฟนไว้ในห้องน้ำ แล้วน้าเขาอะเลยโทรมาหาหนูว่าให้มาดูให้หน่อย เนี่ยค่ะน้าเขา ประมาณสี่ทุ่มที่น้าเขาโทรมานะคะ ผู้หญิงเขาเป็นคนโทรบอกเองเลย ครับ ครับ ช่วงเวลากี่โมงครับ
คุณผู้ชมคะเราส่งคุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
เป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้น
หมู่บ้านใหม่อะนะคะยังไม่ค่อยมีคนเข้าอยู่อะค่ะ
ก็ยังมีบ้านว่างอยู่
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านหลังที่เกิดเหตุ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
ได้ยินเสียงสามีภรรยาทะเลาะกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายร้อง
คือเป็นการร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงฝ่ายหญิงร้องไห้ตลอดเวลา

เธอก็มองว่าเอ๊ะสงสัยคงทะเลาะกันรุนแรง
ก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
เพื่อนบ้านก็ไลน์ไปบอกพนักงานขายของในหมู่บ้านนะคะ

เธอก็เอ๊ะทำไมคนมาที่บ้านหลังนี้เยอะจังเลย

เธอก็เลยรู้ว่าไอ้เสียงที่เธอได้ยินตอนบ่ายสามโมงค่ะ
มันนำมาสู่เหตุฆ่ากันตายระหว่างสามีภรรยาคู่นี้
ผู้ชายร้องแบบให้ปล่อยให้พออะไรประมาณนี้ เสียงผู้หญิงจะมีร้องไห้โฮเลยอะแทรกมา
เป็นพักๆใช่แล้วก็สักสิบนาทีค่ะ แล้วก็เหมือนเสียงวิ่ง น่าจะนะคะ แล้วเราได้ได้ได้เปิดออกมาดูไหมครับว่าผู้หญิงวิ่งออกไปตอน ไม่ค่ะไม่เห็นนะคะใช่เพราะว่าพอเสียงเงียบนี้ก็ไม่ได้สนใจมารู้ว่าเป็นศพก็พร้อมกับทุกคน
ไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าปกติก็จะทำงานตลอด

ไม่ตรงกันไม่เคยค่ะ
ชุดสืบสวนก็ลงไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อไปดูเวลาที่ผู้ก่อเหตุออกไปจากหมู่บ้านนะคะ
แล้วก็รวบรวมหลักฐานให้มันรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
ทีมข่าวตรวจสอบได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือชุดสืบสวนยืนยันว่าช่วงเวลาที่ผู้ก่อเหตุหลบหนีออกไปจากหมู่บ้าน

พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์ชายสุวรรณกูลผู้กำกับสพบังละมุง
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะบอกว่าหลังเกิดเหตุก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
รู้ว่าคนก่อเหตุก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิต
อยู่กินกันมาสามปีมีลูกด้วยกันสองคน
เป็นผู้ชายอายุแค่ขวบครึ่งเองคุณผู้ชมค่ะ
และคนเล็กเป็นผู้หญิงอายุเพิ่งสามเดือน
โอ้โหลูกคนหนึ่งขวบครึ่งคนหนึ่งสามเดือน คาดว่าปมเหตุคือความหึงหวง
ผู้ก่อเหตุคือเขาไม่ได้หลบหนีอะค่ะตำรวจบอกว่าเขาเจ็บเขาบาดเจ็บ
เอ็นข้อเท้าข้างซ้ายคือเอ็นขาดเลยก็คือบาดเจ็บจากมีดที่ตัวเองใช้ก่อเหตุนี่แหละ
เขาไปอยู่โรงพยาบาล ตำรวจก็เลยให้ชุดสืบไปเฝ้าเอาไว้นะคะ
ถ้าอาการดีขึ้นก็ต้องนำตัวไปแจ้งข้อหาไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ก็คงเป็นเรื่องหึงหวงเป็นเรื่องเป็นเรื่องในครอบครัว เพราะว่าเหมือนกับว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
คิดว่าคิดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนอกใจลักษณะนั้นนะครับ
นั่นแปลว่าที่ผู้ต้องหาได้รับบาดเจ็บด้วยแปลว่ามีการต่อสู้กัน
ก็คงก็คงสู้กันแต่คือเหมือนเหมือนกับว่าอาจจะผู้เสียชีวิตต้องถูกคงถูกทำร้ายก่อน
ของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเครียดมาก
เครียดจนไม่เป็นอันทำมาหากินเพราะต้องคอยพาภรรยาไปหาหมอตลอด
หลังจากคลอดลูกคนที่สองอะค่ะภรรยามีอาการคล้ายกับเครียดอะค่ะ
เหมือนกับวิตกจริตเครียดไปหมดทุกอย่างก็พาไปหาหมอ
แต่หมอบอกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงปกติดี
ลูกชายแม่ก็เลยเครียดว่าเอ๊ะหมอบอกว่าปกติ
แต่ภรรยาดูแบบวิตกจริตมากก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
กลายเป็นว่าตัวฝ่ายชายเครียดซะเองนะคะ
น่ะมีเรารู้แต่เราพยายามเกลี้ย
ไกล่เกลี่ยเกลี้ยกล่อมให้เขาได้อยู่ด้วย
กันเพราะว่าไม่อยากให้เด็กเกิดปัญหาชีวิตครอบครัว
เราไก่เกลี่ยแล้ว มันมีปัญหามาเป็นเดือน ครับ
ครับ แต่เก่งเขาก็ไม่ได้อยาก
จะเลิกกับภรรยาเขา แต่การทำแต่ว่าการทำตัวของภรรยาเขาทำให้เกิดปัญหาโดยจะอ้างว่ามีบุคคลที่สามอะมันก็เป็น
ส่วนหนึ่งที่เกิดมาจากภรรยาเขาแต่ถามว่าเขาโดนแล้วเขาคิดจะไปอย่างนั้น
จะมีคนที่สามไหมมันไม่ใช่
เขาบอกว่าตัวเขาป่วยนี่คือจริงไหมฮะเรารู้มาเรารู้

ทางครอบครัวถึงแบบว่าให้ให้ทางน้าสมโพธิเป็นคนตัดสินใจอะครับ

ก่อนหน้านี้เขามีปัญหาเคยมาบอกมาปรึกษาคุณน้าไหมครับ

ทางคุณเก่งนะครับหรือคุณโบเคยมาปรึกษาไหม

นะ เพราะว่าผมทำงานกันคนละหน้าไงก็รักกันดีนะฮะ อืมแต่ อืม

ทะเลาะทะเลาะก็จะรุนแรงหน่อยหนึ่ง

ไม่เคยคิดว่า จะรุนแรงขนาดนี้ไง
ครับทะเลาะส่วนใหญ่เป็นเป็นเรื่องอะไรอะครับ
เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรบางทีเอาในใจตัวเองก็มี

คือแบบไม่ได้ดั่งใจผู้หญิงก็จะแบบเอาผู้หญิงจะเอาให้ได้ดั่งใจตัวเองอย่างเงี้ย
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็ต้องชนะสูตรอย่างละเอียดนะคะ

แล้วก็มอบศพให้กับครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
และอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องเศร้าก็ตรงที่ลูกสองคน
นี่ค่ะคนหนึ่งอายุเพิ่งขวบกว่าอีกคนนึงสามเดือนเองนะคะ